หวัดอ่างทองค่ะนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าเจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
จ้าเอ๋มาอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์งานนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำรถมอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านซ่อมเลยนะคะ
งัดแงะกันแบบนี้เลยบรรยากาศที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ชอเฉลิม
อยู่ริมถนนสายอ่างทองสิงห์บุรีค่ะอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนี่แหละ
นายจิรวัตรเอี่ยมละมัยอาสาพิทักษ์งูจังหวัดอ่างทองแล้วก็ช่างซ่อมรถกำลังช่วยกันพยายาม
จะใช้คำว่าช่วยกันจับงูก็ดูเหมือนว่าจะช่วยกันแงะรถก่อน
คืองูเนี่ยมันแอบเข้าไปซุกอยู่ในรถจักรยานยนต์คันนี้
ซึ่งรถคันนี้เป็นรถของนายวิริยะดาบทองอายุสามสิบสามปี
ก่อนหน้านี้เนี่ย คือก่อนหน้าที่จะเอารถจักรยานยนต์คันนี้มาที่ร้าน
เขาพยายามช่วยกันจับงูแล้วแต่พยายามโดยใช้น้ำเนี่ย
ฉีดบริเวณรอบรถจักรยานยนต์เพื่อให้งูมันออกมาค่ะให้งูมันกลัวน้ำ
แต่ ไร้วี่แววค่ะ จนกระทั่งสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อจะให้เกิดความร้อนแล้ว
ก็ไม่เป็นผลงูมันก็ยังไม่ออกมามันไปอยู่ตรงไหนนะ
พี่กู้ภัยก็ขี่รถจักรยานคันนี้ค่อยขี่
ขี่รถทั้งที่มีงูคุณคิดสภาพนะ
ขี่รถทั้งที่มีงูมาที่ร้านซ่อมแห่งนี้ด้วยตัวเองเพราะเจ้าของเขาไม่กล้าขี่แล้ว
คือมันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไงคะคุณ
พอมาถึงร้านก็ต้องทำการค่อยถอดชิ้นส่วนอะไหล่รถจักรยานยนต์ออกทีละชิ้น

แต่งูก็คืองูค่ะ

ถึงจะสามารถจับเจ้างูเขียวตัวนี้ได้
เขาใช้มือเปล่าจับไว้ที่บริเวณหางมัน

ค่อยไล่ไล่ไปแล้วก็เอาออกมาจากรถจักรยานยนต์ได้สำเร็จ
ท่ามกลางบรรยากาศที่ลุ้นลุ้นมากเจ้าของรถเนี่ยลุ้นมากนะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็โล่งอกโล่งใจตามกันไปด้วย
สำหรับงูเขียวพระอินทร์ตัวนี้ความยาวมันก็ไม่ได้ยาวมากมายเท่าไหร่
เมตรยี่สิบเท่านั้นนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะ
เดี๋ยวจะนำงูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติงูก็คืองู
และงานนี้ชาวบ้านก็ไม่พลาดไม่พลาดเลย
มาดูงูแล้วต้องดู ดูรถ นั่นไง เลขทะเบียน พูดตรง
ว่ากันแบบนั้นนะจ๊ะแต่เราไม่เห็น

ก็แล้วแต่ดวงใครแล้วกันนะแต่ว่า